สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าค่ะ
คุยกันต่อเนื่องถึงเรื่องราวของกลุ่มคนอยากเลือกตั้งนะคะที่เมื่อวานนี้
คุณชุวิตกับคุณอรัชพรคุยกันไปแล้วว่าการออกมาเคลื่อนไหว

แค่ไม่กี่ร้อยคนแต่ว่าก็มีพลัง
และสารที่สื่อออกมาก็ไปทั่วโลกด้วยทำให้เกิดการเรียกร้องต่างมากมาย
คุณนิว อันนี้เขาเรียกว่าการส่งสัญญาณ การส่งข้อความนะครับการสื่อสาร
เดี๋ยวนี้สื่อสารได้หลายทางผมจำเป็นไหมจะต้องเอาคนมาเป็นพันเป็นหมื่นคน
เดี๋ยวนี้ก็อาจจะยากนะคะเพราะก็มีกฎหมายควบคุมอยู่ด้วย
กฎหมายที่คุณว่านี่คือพรบชุมนุมสาธารณะ
เดี๋ยวผมจะเล่าให้ท่านผู้ชมฟังว่าไอ้กฎหมายนี้มันเป็นกฎหมายที่ออกมาเมื่อปีห้าแปด
เรียกง่ายว่าคุณจะชุมนุมเนี่ยคุณต้องขออนุญาต ค่ะ
ยกเว้นว่าการชุมนุมในเรื่องของเอกชนเช่นเรียกผู้ถือหุ้นประชุมอะไรจัดงานในโรงแรมอันนั้นไม่เกี่ยว
การชุมนุมสาธารณะเนี่ยมันมีประเด็นที่สำคัญที่จะต้อง พึงระวังไว้นะฮะ
เขาบอกว่าเขาบอกว่าคุณอย่าไปอย่าไปชุมนุมอยู่ใกล้ๆพื้นที่ที่ควบคุม
มันมีเขตควบคุมอยู่อย่างเช่นพวกธรรมเนียบรัฐบาล
รัศมี หนึ่งร้อยห้าสิบ เมตรจากพระบรมมหาราชวัง ค่ะ
รัศมีห้าสิบเมตรจากรัฐสภาธรรมเนียบรัฐบาลศาล
รัฐสภาเนี่ยนะคุณก็รู้ว่า มันต้องมีที่ที่ให้ชาวบ้านเขามา
คุณรู้ไหมว่าสมัยก่อนเนี่ยถ้าผมอยู่สภานี่คือ
ทุกวันจะต้องมีชาวบ้านเขามารวมตัวกันเข้ามานะฮะ
ส่วนพื้นที่สาธารณสถานสถานีราชการสถานทูตท่าอากาศยาน
สถานีขนส่งโรงพยาบาลสถานศึกษา
สถานที่ตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดอันนี้ก็มันก็เกิดมาจาก
ช่วงที่มีการปิดถนนประท้วงของกปปศนี่แหละ
มีทั้งสมัยก่อนนั้นของพันธมิตรด้วยเช่นปิดสนามบิน
ดังนั้นกฎหมายนี้เขาเป็นกฎหมายที่ออกมาควบคุม
ยกเว้นเรื่องของการชุมนุมเพื่อมหศพเช่นจัด คอนเสิร์ต
บันเทิงอันนี้คนละส่วน ชุมนุมภายในสถานศึกษาก็ไม่เกี่ยว
การชุมนุมเนี่ยมันมีหลักการอยู่สองข้อท่านผู้ชมครับ
เป็นการชุมนุมในที่สาธารณะ
ดังนั้นของเมื่อวานนี้คนอยากเลือกตั้งเนี่ยเขา
เขาชุมนุมกันวันแรกใน๒๑นี้เขาชุมนุมในมหาวิทยาลัย

เขาก็ว่ามันไม่ใช่ออกมาเป็นที่สาธารณะ

บุคคลอื่นสามารถเข้าร่วมการชุมนุมนั้นได้
ก็หมายความว่าใครก็เข้าไปเป็นการเปิดนะฮะ
การชุมนุมที่ไม่ครบองค์ประกอบทั้งสองอย่าง
ไม่ถือเป็นการชุมนุมที่ต้องปฏิบัติตามกฎหมาย
ทีนี้ถ้าคุณจะปฏิบัติตามกฎหมายคุณก็ต้องไปขออนุญาต
การขออนุญาตคุณก็ต้องไปขอกับ
หัวหน้าสถานีที่คุณจะชุมนุม

ก็คือตำรวจก็คือสนชนะสงคราม
ทีนี้เมื่อไปขอแล้วเขาไม่อนุญาตคุณก็ต้องอุทธรณ์นะฮะ
อุทธรณ์เขาก็บอกว่าภายใน๒๔ชั่วโมง
หมายความว่าถ้าไม่อนุญาตแล้วคุณก็ยื่นเลย
ก็จะต้องบอกคุณว่าอุทธรณ์ยกก็คือไม่ให้อีก
ทีนี้เมื่อวานนี้เขาอาจจะไม่ได้อุทธรณ์
ทีนี้การที่ไม่อุทธรณ์เนี่ยคุณว่าเขารู้ไหม?

ผมว่าเขารู้อยู่แล้วล่ะแต่เขาไม่อุทธรณ์นะครับผม
ผมดูซะเป็นอย่างนั้นนะครับ
ถามว่าบุคคลต่างเหล่านี้เนี่ยคือผู้ที่เป็นแกนนำเนี่ย
ไม่ใช่ไม่รู้กฎหมายนะครับแม้เป็นนักศึกษา
เป็นนักศึกษาซึ่งอยู่เรียนหนังสือหนังหามา
เกี่ยวกับเรื่องกฎหมายทั้งนั้นแล้วก็มีที่ปรึกษาก็เป็นนักกฎหมาย
ก็มีนะครับทั้งหมดเนี่ยแสดงสัญลักษณ์ที่ผมเมื่อวานบอกนะฮะ
ไม่จำเป็นหรอกครับว่าจะต้องเอามา วัดกันด้วยจำนวน

เพราะว่าถ้าเอามวลชนมาเยอะแยะเนี่ยควบคุมลำบาก
ระบบการควบคุมมวลชนเนี่ยเป็นเรื่องที่ต้องมีประสบการณ์พอสมควรคุณนิวครับ
ไม่ใช่ใครใครจะทำได้เพราะการควบคุมมวลชนเนี่ย
มาจากต่างทิศต่างทางวิธีการพูดการหาข้าวหาน้ำนะฮะ
หรือการเรียกมวลชนเข้ามาเนี่ยเพิ่มจำนวนที่เขาเรียกว่าจุดติด

กระจายเสียงคันเดียว
นะครับ นะครับใช่นะฮะ ไม่ต้องยิ่งใหญ่อะไรเลยแค่นั้นแหละ

ผู้สื่อข่าวในประเทศเนี่ยคุณเชื่อไหม
ผมว่าเกินร้อยนะ ค่ะจับจ้องเลย
เมื่อวานเนี่ยเกินร้อยก็เรียกว่านายรังสิมันโรมเนี่ย
ที่ใส่แว่นเนี่ยนะซึ่งมีชื่อเสียงก็พอกับ
จานิวคนที่ท้วมนะฮะเขาไม่ได้เป็นจง
เป็นจ่าอะไรนะครับท่านผู้ชมครับเป็นเป็นนักศึกษานะฮะ
เรียนอยู่คณะรัฐศาสตร์ที่มหาลัยธรรมศาสตร์นะครับ
ทั้งสองคนนี้ก็คงคุ้นหน้าคุ้นตากันดีพร้อมกับแกนนำคนอื่นนะฮะ
ซึ่งมีทั้งผู้หญิงผู้ชายนะฮะคนนี้คือรังสิมันนะฮะ
ซึ่งมีคดีก็ค่อนข้างที่จะมีคดีติดตัวอยู่หลายคดี
มีการชุมนุมมาก่อนหน้านี้ด้วยในการเรียกร้องต่างทำกิจกรรมกันทุกวันเสาร์อะไรก็ที่ผ่านมาเยอะแยะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นถามว่ารู้ไหมรู้ครับ ไม่น่าจะไม่รู้อะ
รู้รู้ทั้งรู้ล่ะครับแต่ว่าการกระทำแบบนี้เนี่ยต้องบอกเสียก่อนว่า
ถามว่าประสบความสำเร็จไหมในมุมมองของผมนะผมก็ถือว่าประสบนะฮะ
เพราะว่ามีทั้งยูเอ็นมีทั้งผู้สื่อข่าวต่างประเทศ
ทั้งญี่ปุ่นทั้ง ต่างประเทศต่างนะฮะซึ่งผมก็เมื่อวานนี้ไปยืนดูก็พบนะ
แม้กระทั่งผู้สื่อข่าวจากฝรั่งเศสผมก็เจอนะครับมีจากฝรั่งเศสจากเยอรมันนะ
และจากหลายประเทศซึ่งมาทำข่าวแค่นี้ผมว่าคุณประสบความสำเร็จแล้ว
ที่สำคัญคือเมื่อวานนี้เป็นสัญลักษณ์ว่า ยี่สิบสอง พฤษภาคุณจำได้เมื่อ สี่ ปีที่แล้วนะฮะ

เมื่อมีการยึดอำนาจครบสี่ปี
ภาวะสี่ปีก็เหมือนกับรัฐบาลเลือกตั้งที่ครบ
มีใครที่จะกล้าทำแบบนี้ไหมมีใครกล้าท้าทายแบบนี้ไหม
หรือมีใครกล้าที่จะมาจัดงานแล้วจะไปเดินไปทำเนียบนะฮะ
ก็ต้องบอกว่ามันไม่มีช่วงที่ผ่านมาไม่มี
ดังนั้นข้อหาที่ทางผู้ชุมนุมก็คือทั้งแก่นำโดนเนี่ย

เพื่อแสดงสัญลักษณ์เหมือนกัน
ว่ารัฐบาลคอสชเอาจริงใครไม่เชื่อฟังเนี่ยโดนหนัก

คำสั่งคศที่สามทับสองห้าห้าแปด
อันนี้ก็คือห้ามผู้ชุมนุมทางการเมืองเกินห้าคน
อันนี้คือเขาเรียกว่าหลักเลย
คือแกนเรื่องสำคัญของการชุมนุม

ใครจะมาชุมนุมเรื่องแต่งงานชุมนุมไป

ถ้าเรื่องแต่งงานเลี้ยงรุ่นอะไรเอาชุมนุมไป

นี่ก็คือว่าไม่ให้มั่วสุมเกิน๑๐คน
คือเกินสิบคนมั่วสุมกันแล้วนะก่อเหตุวุ่นวายนะฮะ

และที่สำคัญคือถ้าเป็นหัวหน้าระดับสั่งการ
เนี่ยโดนเพิ่มห้าปี

ยังมีอีก มีอีกไอ้ที่สำคัญคืออย่างที่ผมบอก
มหนึ่งหนึ่งหกอันนี้ยุโยงปลุกปั่น ซึ่งโดนไปทั้งก่อนหน้านั้นก็คือสมาชิกพรรค เพื่อไทย
ที่ไป แถลงการนะครับเรื่องของความล้มเหลวนะอันนี้รวมแล้ว แถลง
โดยภาพรวมเนี่ยมันจะเริ่มมากันมาเป็นล็อตล็อตล็อตนะ คือถามว่าทำอะไรไม่ได้
ก็ ส่งสัญลักษณ์ ดังนั้นข้อหาทั้งหมดเนี่ย ถามว่าหนักไหม
ก็พอฮะหนักครับมันหนักนะเพราะว่าคุกนี่หนึ่งหนึ่งหกนี่เจ็ดปี
เป็นหัวหน้านี่ห้าปีนะฮะชุมนุมการเมืองหกเดือน
ถามว่าต่างเหล่านี้เนี่ยแกนนำทั้งหมดหรือว่า หลักเนี่ย
คนเนี่ยรังสิมันโรมกับจานิวเนี่ยเคยโดนไหมเคยแล้วครับ
พฤติการก็เคยกระทำแล้ว ในขณะนี้ทั้งหมดเนี่ยแยกกันอยู่ที่สอนอพญาไท แล้ว
และสนชนะสงครามแต่เนื่องจากสนชนะสงคราม
คุณก็ต้องเข้าใจว่าเขาอยู่ใกล้กับ สถานที่นักท่องเที่ยว นะถนนข้าวสาร นะ พื้นที่ ค่ะ อืม
ประกอบกับดูแล้วเกิดมีคนมาให้กำลังใจอะไรวุ่นวาย
เขาก็ย้ายไปอยู่ที่สอนอดินแดงนับวันนี้วันเมื่อวานนี้ใช่ไหม
เมื่อวานยี่สิบสอง เมื่อวานนี้มาครบวันนี้มาครบพรุ่งนี้
ก็คือวันพฤหัส วันที่ยี่สิบสี่
ชั่วโมงก็ครบอำนาจของตำรวจ
ขั้นตอนก็นำไปฝากขังที่ศาลนะฮะ

ทีนี้มันมีประเด็นอยู่ตรงนี้แหละครับ

อย่างนี้เขาเรียกจับกลุ่มตัวหรือมอบตัวครับ
งั้นสักครู่ตีแสกหน้ากันต่อค่ะ ชูวิทย์ตีแสก
คุณผู้ชมติดตามกันต่อเนื่อง

เดี๋ยวคุณถามคอมเมนต์เล่าเรื่องนี้ก่อน
ตำรวจนะเขาบอกว่าอย่างนี้เนี่ย
มันจับกลุ่มตัวมันไม่ใช่มอบตัว
ทางผู้ชุมนุมทางแก่นำเขาบอกเขามอบตัว
เขามอบตัวเพราะอะไรเพราะเขาไม่ได้ไปหนีไปไหน
เขาก็ประกาศแล้วนะว่าเขาจะมอบตัวเขาไม่หนีไปไหน
ทางตำรวจเขาบอกว่าอย่างนี้ไม่ใช่การมอบตัว
เป็นการจับกลุ่มตัวเพราะเป็นความผิดซึ่งหน้า
เช่นบอกให้เลิกแล้วไม่เลิก
มีการประกาศซ้ำแล้วซ้ำอีกคือตำรวจเนี่ยก็มีเครื่องเสียงนะ

ก็บอกว่านี่เป็นการผิดกฎหมายให้ผู้ชุมนุมเลิกซะให้กลับบ้าน
ไม่งั้นท่านทำการฝ่าฝืนกฎหมายอยู่
ถ้าผมเปรียบเสมือนไปก็บอกว่ามีคนจะไปทำร้าย
ไปทำร้ายคนผมไม่ต้องไปเปรียบเทียบถึงขนาดเผาบ้านนะ
แต่นี่ยกตัวอย่างนะฮะหรือว่าทำผิดแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปมอบตัว
อย่างนี้ได้ไหมยกตัวอย่างคุณจะไปแทงเขาก็บอกผมแทงก่อน
ผมแทงก่อนแล้วเดี๋ยวแทงเสร็จแล้วเดี๋ยวผมไปมอบตัว
ทางตำรวจเขาบอกอย่างนี้ไม่ได้นะ
เพราะว่าความผิดนั้นสำเร็จแล้วสิ่งที่คุณกระทำอยู่นะครับ
เขาบอกว่าผิดกฎหมายเป็นการละเมิดสิทธิ์คนอื่น
ดังนั้นเมื่อมีความผิดซึ่งหน้าก็ต้องจับกลุ่มตัว

ดังนั้นตำรวจเขาก็จะบันทึกจับกลุ่มตัว
ทีนี้ท่านผู้ชมคงถามผมล่ะครับว่า
มันมีผลอะไรไอ้จับกลุ่มตัวกับมอบตัว

เพราะถ้ามอบตัวก็แสดงความบริสุทธิ์ใจไม่หลบหนีไปไหน

พฤติการเนี่ยแสดงให้เห็นนะฮะเช่นเดียวกับกรณีของ

นนำนะฮะเขาไปแสดงความบริสุทธิ์ใจเขาไปก่อนเลย
ก่อนที่จะมีหมายเรียกก็อันนี้ก็เป็นกรณี
ทางตำรวจก็สามารถไม่ต้องไปฝากขังก็ได้

กรณีนี้ต่างกันนะครับเพราะณวันนี้เนี่ยยังอยู่ที่โรงพัก
ซึ่งมีระยะเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมง

ถูกต้องครับซึ่งเป็นการต่อสู้เขาบอกเขาไม่ประกัน
นะของตำรวจเนี่ยเขาพร้อมที่จะอ่าถ้าฝากขังเขาก็พร้อมไป

ผู้โดยสารเขาบอกว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ผิดเป็นสิทธิของเขาที่เขาจะทำได้

นี่เป็นข้อที่เป็นข้อความที่สำคัญนะครับ

ต่อสู้โดยกำลังเนี่ยมันสู้ไม่ได้ แน่นอนครับทางฝ่ายรัฐเนี่ยทางฝ่ายคสชเขามีกำลังมากมายตำรวจที่เขาเอามาเนี่ยตำรวจกองร้อยน้ำหวานผมถามก็มาจากเพชรบุรี นะครับมาจากค่ายนเรศวรหรือไหนเนี่ยจะเรียกมา สามพัน สี่พัน คนง่ายครับนะแต่ทั้งนี้เนี่ย ไม่เยอะหรอกครับ โอ้

ไปสู่การต่อสู้ทาง บนศาลด้วยนะครับ
ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมันผิดหรือไม่ผิด
เป็นการสิทธิที่เขาสามารถทำได้ไหม
ดังนั้นฝ่ายสิทธิมนุษยชนต่างก็เรียกร้องแหละครับ
แม้ว่าเครือข่ายของนักศึกษานะครับ
ในสมัยรุ่นผมเนี่ยก็ต้องเล่าให้ฟังนิดนึงนะครับ
ในสมัยปีก่อนนู้นนะฮะปีที่ประชาธิปไตยเบ่งบาน
ปี สองพันห้าร้อยสิบหก สิบเจ็ด สิบแปด ถึงสิบเก้า เนี่ยเขามีองค์กรนักศึกษา
ถึงแม้ว่ามันผ่านเวลามา สามสิบสี่สิบ ปีแล้ว
สมัยนั้นองค์กรนักศึกษาเนี่ยค่อนข้างที่จะแข็งแกร่ง

เวลาจะเรียกร้องหรือทำอะไรก็ต่างเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการต่อสู้
เนี่ยในสมัยนี้นักศึกษาวันนั้นเขาสอบด้วย นักศึกษาเขาสอบประจำภาค สอบ
ทุกคณะเพราะผมไปเดินถามอาจารย์ดูก็บอกวันนี้เพิ่งสอบเลยวันที่ยี่สิบเอ็ด
ดังนั้นก็จะ เป็นการที่จะส่งสัญลักษณ์นะฮะทางฝ่ายสิทธิมนุษยชนอย่างที่บอกนะครับ
บอกปล่อยตัวทันที มีการเรียกร้องถือว่าทั้งกลุ่มเนี่ยเขาก็ทำตามสิทธิมนุษยชนที่พึงจะทำ
ประเด็นมันอยู่ที่การครบรอบสี่ปีของคอสชซึ่งเขาต้องการส่งสัญลักษณ์
แน่นอนครับการสื่อสารเที่ยวนี้เป็นการสื่อสารไม่ใช่เฉพาะในประเทศไทยเท่านั้น
เพราะเมื่อวานเนี่ยอย่างที่ผมบอกผู้สื่อข่าวเนี่ย ผมว่าผมนั่งนับนะต้องมีสักสองร้อยคน เออ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นการสื่อสารเนี่ยเป็นการ เฉพาะผู้สื่อ ข่าวทั้งไทยแล้วก็ในต่างประเทศด้วย
ถึงประชาคมโลกด้วย แน่นอนเขารู้อยู่แล้วนะฮะกลุ่มคนอยากเลือกตั้งเนี่ย
ทำไมอยากเลือกตั้งคุณรู้ไหมว่าไอ้การเลือกตั้งที่บริสุทธิ์จริงเนี่ยเขาทำยังไง

ผมจะเล่าให้ฟังในประวัติศาสตร์ของโลกเนี่ยแน่นอนครับมันเริ่มต้นมาจากที่กรุงโรม
ครับกรุงโรมเนี่ยมีการประชุมมีสภามีการเลือกตั้งมาก่อนแล้วนะครับก่อนที่ ก่อนอเมริกาก่อนอะไรนะ
ทีนี้เขาบอกว่าการเลือกตั้งที่บริสุทธิ์เนี่ยคุณนิวรู้ไหม

เขาให้ใจจับฉลาก จับฉลากครับเขาบอกว่าถ้าจับฉลากเนี่ยยุติธรรมที่สุดฮะ
เพราะว่ามันโกงไม่ได้มันใช้ดวง
เพราะว่าวันนี้เนี่ยทุกพักการเมืองทั้งนักการเมืองคนอยากเล่นการเมืองก็เริ่มมาแล้วล่ะครับ
ก็ต้องไปหาไปหาพวกนักศึกษาต่างเหล่านี้
เยี่ยมเยี่ยนบางคนก็บอกทำถูกแล้วทำดีแล้วนะฮะ
ซึ่งมีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ท่านนี้ก็ต้องบอกก่อนว่า
แหมเป็นคู่ฟัดกับท่านพลตำรวจเอกศรีวรา
ฝั่งนี้เรียกว่าสองคนนี้สองท่านนี้ไม่เผาผีกันแล้วครับ
เพราะว่าในสมัยหนึ่งเนี่ยพลตำรวจเอกศรีวราเนี่ย
นับคือแกไปทำงานเนี่ยภาคใต้นะฮะเขามีการนับอายุราชการเนี่ยทวีคูณ นะฮะ
ผู้ที่ไป ร้องว่ามันเป็นการนับทางทวีคูณ
อย่างช่อฉนกตลนะก็คือท่านพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์
วันนี้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เนี่ยท่านก็ไปเยี่ยมนักศึกษาต่างเหล่านี้
บอกว่าไปจับเด็กพวกนี้จะไปทำอะไรจะไปทำยังไง
ไปลงโทษอะไรรุนแรงอย่างนี้นะ
เขาก็นำเงินไปหนึ่งล้านห้าแสนจะไปประกันตัวแกนนำทั้งหมด

ซึ่งหลายครั้งก็จะเห็นท่านเสรีพิสุทธิ์ออกมาแสดงความคิดเห็นตรงกันข้ามกับคสช.
ก็บอกให้เขาไปมีอำนาจสิเขาจะจัดการให้
นี่ก็คือท่านเสรีพิสุทธิ์ซึ่งแน่นอนครับวันนี้บทบาทของพลตำรวจเอกศรีวรา
ในฐานะรองพบตรในการจัดกลุ่มม็อบ
ก็ดำเนินการตามกฎหมายเขาบอกว่าท่านบอกว่าดำเนินงานต่อกฎหมาย
ตามกะบินก้าบ้านกะบินเมืองไม่มีใครสั่งผมได้ ค่ะ
ดังนั้นสองฝั่งนี้ก็ดูแล้วเหมือนกับอยู่ฝั่งตรงข้าม
ทานกันอยู่นะคะแล้วอย่างนี้เรื่องของการเลือกตั้งมันจะเป็นไปตามรถแมพไหม
ทีนี้การเลือกตั้งเนี่ยเวลาเราน้อยผมก็จะพูดได้เพียง
แต่ว่าวันนี้สารรัฐมนูลเนี่ยก็ได้วินิจฉัยเรื่องการได้มาของสวว่า
ไม่ขัดกับรัฐมนูลนะฮะเพราะว่าเรื่องของการเลือกผู้สมัคร
สววิธีการกระบวนการจำนวนอยู่ในบทเฉพาะการอยู่แล้ว
ก็อยู่ในบทเฉพาะการก็ไม่ขัดกับรัฐมนูลหลัก
ไม่มีผลต่อรัฐมนูลใดทั้งสิ้น

ทีนี้ยังมีอีกสองเรื่องในวันที่สามสิบก็คืออีกอาทิตย์หนึ่งนะ
ก็จะมีกฎหมายของสอสอซึ่งเกี่ยวกับการตัดสิทธิ์
ข้าราชการทางการเมืองว่าสามารถที่จะมาลงเลือกตั้งได้ไหม
หรือการกาบัตรของคนพิการซึ่งผมคิดว่าสองเรื่องนี้คงจะไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่
แต่อย่างไรก็ดีสารรับนูลก็จะออกมาวินิจฉัยในวันที่

และกฎหมายพักการเมืองที่ว่าไม่ได้รับฟังปัญหา
ไม่มีการหาลืออะไรกันเนี่ยนะ
คือตรงนี้แน่นอนครับถ้ามันกระทบเนี่ย
มันก็จะทำให้การเลือกตั้งเนี่ยกุมภาเนี่ยหกสองนี่เลื่อนออกไป
ถ้าเป็นสาระสำคัญนะฮะสารรัฐมนุนวิจัยถ้าเป็นสาระสำคัญก็แน่นอนครับ
ก็ต้องไปตั้งคณะกรรมธิการใหม่ต้องพิจารณาใหม่เข้าสนชใหม่
ซึ่งแน่นอนครับเลื่อนแน่นอน
แต่เนื่องจากว่าวันนี้ไปเรื่องหนึ่งแล้วบอกว่าไม่มีผลกระทบ
ดังนั้นก็ไม่ใช่เรื่องที่จะผลการเลือกตั้งจะเลื่อนไปได้
กุมภาหกสองแน่นอนแต่คุณนิวครับท่านผู้ชมครับ
ผมว่าเราอย่าไปสนใจตรงนี้เลยครับ
สนใจตรงนี้ดีกว่าครับว่าหลังการเลือกตั้งเนี่ย
ประเทศไทยยังเป็นอย่างไรบางคนก็บอกประเทศไทยก็ยังเป็นประเทศไทย
เราก็พูดถูกแล้วครับประเทศไทยก็ยังอยู่ในแผนที่โลกแล้วครับไม่ไปไหน
การดำเนินการได้ก็ดำเนินการไปอยู่แล้วล่ะครับ
ประชาชนก็ยังต้องทำงานข้าราชการก็ต้องทำงาน
แต่อำนาจเนี่ยนะครับมันจะเคลื่อนอำนาจจากข้าราชการ
ซึ่งทุกวันนี้เราต้องบอกว่ามันเป็นข้าราชการนิยม
คืออำนาจตกอยู่ในส่วนของข้าราชการเท่านั้น
นักการเมืองไม่มีเลยแต่ละคนตกงานเดินหลังหงอยิ้มแห่
ไม่มีบทบาทอะไรทำอะไรไม่ได้ ครับ
แล้ววันนั้นไปเจอกันที่กองปราบแต่ละคนก็ดูแล้วราศีก็หมองไปหน่อย
ไม่เหมือนตอนที่เป็นนักการเมืองนะครับ
อาจจะมีความสามารถแต่ไม่มีบทบาททำอะไรไม่ได้
การเมืองในสภานี่พูดเสียงดังฟังชัดนะครับอย่างนั้นอย่างนี้ท่านประธานครับ

เพราะฉะนั้นอำนาจจากข้าราชการในวันนี้หลังการเลือกตั้งก็จะเคลื่อนไปสู่อำนาจของนักการเมือง
นักการเมืองจะ เป็นใครมาจากไหนนี่แหละไม่น้อย
มากนะฮะแต่ต้องมีแน่นอนนะฮะอำนาจเบ็ดเสร็จของคอสชเนี่ยก็จะเคลื่อนไปแล้วครับ
ซึ่งขอสชเนี่ยผมก็จะบอกได้ว่าก็คืออำนาจของข้าราชการนะครับคือทหาร
เคลื่อนไปสู่อำนาจของนักการเมืองแน่นอนครับ
เรื่องของนักการเมืองเนี่ยก็เป็นสายพันธุ์ที่ค่อนข้างที่จะ ต้องมองให้กันแบบเป็นหนัง ชีวิตกึ่งตลกด้วยนะครับ
นักการเมืองเดี๋ยวนี้ก็มีคนรุ่นใหม่เขาออกมาแสดงความคิดเห็นออกมามีบทบาทเยอะนะคะ
ครับก็ต้องดีครับนะฮะแต่ว่าอย่าไปแสดงชั่วครั้งชั่วคราวไปเยี่ยมแค่ โรงพักแล้วก็ไปบอกเขาดีๆ
แต่ตอนเขาชุมนุมไม่ไปกับเขาครับมันก็มันก็เป็นเรื่องแปลกเหมือนกันนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่เขาเด็กต่างเหล่านี้ไปที่โรงพักแล้วเนี่ยก็จะมีการปรากฏตัวชื่นชมกันหมดนะครับ
ค่ะพูดถึงเรื่องของการแสดงความคิดเห็นทางการเมืองทุกคนมีสิทธิ์เหมือนกันแต่ก็ต้องให้อยู่ภายใต้กรอบของกฎหมายนะคะแล้วพอ